วุ่นในงานคอนเสิร์ตงานหนึ่งก็เป็นงานลักษณะคือปิดวิกก็คือจ่ายเงินเข้าไปดูแหละ
ผู้จัดเขาบอกว่าโอ้เดี๋ยวนู่นเลยหกโมงเช้ายันหว่างแต่ระหว่างเล่นกันไปอยู่เนี่ย
จู่ตำรวจให้หยุดการแสดงตอนตีสามสุดท้ายคนที่ไปร่วมงานกำลังสนุกก็เลยลุกฮือประท้วง
ทำลายข้าวของเพราะต้องการของเงินคืนครับ

สาม สุดท้ายไหนบอกยันหว่าง ใช่

สังกษีที่เขาล้อมล้อมที่เอาไว้พังเลย
อารมณ์ยังค้างไงอยากฟ้อนต่อหน้าฮานหมอลำ
เขาจะขอเงินคืนเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ครับ
คนที่ไปเขาไม่พอใจเพราะว่าถูกตำรวจสั่งยกเลิกการจัดงานกลางคัน
เพราะมีชาวบ้านในพื้นที่เข้าไปร้องเรียนเรื่องของการส่งเสียงดัง
ทำให้คนที่เสียเงินเข้าไปดูเขาก็เลยโมโห

เพราะว่าต้องกลับกันเร็วอะไรแบบนี้คือตั้งใจจะคืนวันเสาร์ด้วย
อยากจะดูแบบถึงเช้าวันอาทิตย์อะไรแบบนี้
ก็งานนี้เป็นการรวมตัวกันของนักร้องลูกทุ่งหมอลำหมอลำคณะดังสับเปลี่ยนกันขึ้นเวทีอะไรกันไป
ซึ่งก่อนจัดงานผู้จัดเขาประกาศแล้วว่าเดี๋ยวจะเล่นตั้งแต่ทุ่มหนึ่งถึงหกโมงเช้าของวันนี้
แต่ว่าก็ทำให้คนที่เขาซื้อบัตรไปแล้วเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โห
วงที่เขาอยากดูยังไม่ขึ้นเลยอะ ทำไมต้องหยุดก่อนอะ ค่ะ
บางคนไปซื้อบัตรตอนตีสองตีสามเลิกแล้ว
แต่ก็มันเป็นเหตุจำเป็นเพราะตำรวจเขาสั่งให้หยุดเล่นไง
สุดท้ายแล้วก็มีคนที่เข้าใจแล้วไม่เข้าใจ
คนเข้าใจก็เข้าใจแต่คนที่ไม่เข้าใจคือ
แล้วเหตุการณ์อย่างนี้ใครรับผิดชอบตำรวจไหมล่ะ
หรือยังไงหรือคนจัดงานไหมหรือต้องคืนเงินเขาไหมหรืออย่างไร
เพราะเหตุการณ์นี้คนจัดงานไม่ได้อยากหยุดแต่ตำรวจสั่งให้หยุด
เพราะมีการร้องเรียนเรื่องของการส่งเสียงดังในพื้นที่นั่นเอง
เห็นบอกว่าบัตรเนี่ยใบละสามร้อยเลยอะพี่ก๊อฟ
เขาก็กะว่าจะแบบซอดแจ้งยันหว่างสักหน่อยอะไรอย่างนี้
ไม่รู้นะสุดท้ายคนจัดงานจะไปแจ้งความเอาผิดกับคนที่ไปพังรั้วเขาหรือเปล่า
จะโดนข้อหาทำลายข้าวของหรือเปล่ายังไม่ทราบเหมือนกันนะครับ